เปิดตัวภาพยนตร์นะคะเลิฟเลยร้อยเอ็ดค่ะนำทีมโดยพี่หม่ำนะคะน้องธัญญาอาสยาม

เล่นเป็นพี่สาวธัญญาอีกทีนะคะ
แล้วก็มีนักแสดงกันมากมายพี่สมรักด้วยค่ะ
ฉายจริงนะคะ สิบสอง มีนาคมนี้พิเศษสุดมี สอง เวอร์ชัน
มีภาษาใต้ด้วยพี่เอกชัยมาภาคนะคุณผู้ชมค่ะ
และงานนี้ค่ะพี่หม่ำนะคะก็ได้มาร่วมแสงความเสียใจด้วยนะคะ
กับครอบครัวที่สูญเสียในเหตุการณ์กราดยิงที่โคราช
เพราะว่าเพื่อนพี่หม่ำเนี่ยอยู่โคราชเยอะ
บางคนอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะคะแต่ว่ารอดค่ะ
แต่ว่างานนี้นะคะพี่หม่ำก็ฝากกำลังใจ
บอกว่าชาวโคราชต้องผ่านเรื่องร้ายนี้ไปให้ได้ค่ะ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ ผมดูข่าวนี้ผมก็ทำใจไม่ได้ ผมไม่ดูผมปิดเลยผมบอกให้ผมปิด ผมรู้ว่าการสูญเสียลูกไปเมียไปหรือใครไปก็ได้
ในครอบครัวเนี่ยผม ไม่สามารถที่จะรับได้สงสารที่เขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างคิดสภาพดูว่า สิบปียี่สิบปีสามสิบปีร้อยปีมันก็ไม่มีวันลืมวันนี้ได้หรอกญาติกูมาตาย โดยที่แบบไม่ได้รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยผม ผมบอกว่าดีแล้วล่ะเขาก็ได้ชดใช้กรรมเข้าไป อีกหนึ่งท่านนะคะพี่สมรักคำสิงคุณผู้ชม
เผยบอกว่าโชคดีสุดเลยเพราะเดิมทีเนี่ยลูกชาย มีงานนะคะ ค่ะ

หมายถึงว่าติดแบบงานที่เกี่ยวกับเล่นฟุตบอลอยู่นะคะ

ไม่งั้นโอ้โหคนเป็นพ่อไม่ได้หลับไม่ได้นอนแน่นอนนะคะ
ไปฟังพี่สมรักเปิดใจถึงเรื่องนี้กันเลยค่ะ
มีงานโชว์ตัวของลูกชาย

ถ้าไปก็ไม่แน่ก็อาจจะ
โมงเย็นทุ่มนึงอาจจะนั่งทานข้าวในห้างนั้นนะฮะ

ก็เลยยกเลิกสละสิทธิ์ไป
โชคดีโชคดี